สำหรับคดีนักโทษยาเสพติดสามรายนะคะ
หนีในช่วงที่นำตัวฝากขังที่ศาลที่ศาลพัทยาเนี่ยนะคะ
คือความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้นะคะคืออย่างแรกในหน่อยหรือว่าในต้นเนี่ย
มอบตัวแล้วแต่ว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ระหว่างที่จะเข้าไปควบคุมตัวอีกสองคนซึ่งเป็นชาวต่างชาติและพันรยานะคะ
เดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ
จากคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามานะคะจากอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วค่ะ
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ ครับผม
ครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ทำการระดมกำลังนะครับ
เพื่อทำการค้นหาปูพรมแล้วก็ไล่ล่าผู้ต้องขังทั้งสามรายนะครับ
จนสามารถจับกลุ่มตัวนายหน่อยนินเทศหรือว่าในต้นได้นะครับ
เพราะว่า ในต้นเนี่ยครับได้ขอเข้ามอบตัวกับเจ้าที่ตำรวจ
ว่าทนแรงกดดันไม่ไหวนะครับโดยการมอบตัวครั้งนี้นะครับ
ก็ได้มีผู้หญิงที่เป็นคนช่วยเหลือในต้นในการ
หลบหนีนะครับก็คือนางสาวหนิงแล้วก็นางสาวแนนนะครับ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจตรี
ปราศัยจิตตสนธินะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว
รวมทั้งกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปรับตัวที่บริเวณป่าอ้อย
ด้านหน้าบ้านไร่ทานตะวันเขาจานอำเภอท่าเกวียนอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ
ซึ่งห่างจากพื้นที่หมู่สิบสองตำบลเขาสามสิบอำเภอเขาชะกันจังหวัดสระแก้วนะครับ
ห่างจากจุดที่ขอมอบตัวประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับโดยช่วงที่ได้ทำการนำตัวทั้งสามคนนะครับ
ขึ้นรถตู้ไป ไปสอบปากคำไปสอบสวนที่ศูนย์ปฏิบัติการจุดตำรวจบ้านคลองมะนาวนะครับ
ซึ่งทั้งสามคนเนี่ยอยู่ในอาการที่ค่อนข้างเครียดนะครับ
โดยเฉพาะผู้หญิงทั้งสองรายซึ่งจะจิบน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ
โดยระหว่างที่เดินขึ้นมารถเดินขึ้นมาบนรถนั้นนะครับ
ทั้งสามคนนะครับก็มีอาการอ่อนเพลียเป็นอย่างมากเลยนะครับ
เนื่องจากว่าต้องซ่อนตัวอยู่ภายในป่าเกือบสองวันสองคืนเลยนะครับ
ขณะที่ตัวของนายบาสนะครับแล้วก็นางสาวสิรินภานะครับ
ได้หลบหนีไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดที่พบนายหน่อย
ที่ขอเข้ามอบตัวนะครับโดยนายบาสได้จับตัวนางสาวศรีนภานะครับ
ซึ่งเป็นแฟนสาวของนายบาสนะครับเป็นตัวประกัน
แล้วก็เปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มเป็นระยะระยะนะครับ
รวมสี่นัดด้วยกันนะครับจากนั้นนะครับนายบาสก็ได้ใช้ปืน
ยิงไปที่หัวของนางสาวสิรินภานะครับซึ่งยิงซึ่งยิงนางสาวสิรินภาเนี่ย
เฉียวนะครับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากนั้นนะครับก็ได้หันปืน
มายิงหัวของตัวเองนะครับจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ซึ่งหลังจากนั้นนะครับตำรวจก็ได้เข้าไป ช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็นำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจังหวัดสะแก้วนะครับ
ซึ่งทางด้านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าคือจากการปิดล้อมในบาส
แล้วก็นางสาวสิรินภาเนี่ยครับสืบเนื่องมาจากการที่นายหน่อยเนี่ย
ได้ขอเข้ามอบตัวแล้วก็นายหน่อยเนี่ยได้ให้การสารภาพว่า
นักโทษทั้งสองคนไม่ยอมมอบตัวแน่นอนครับและหากเกิดการกดดัน
ก็จะยิงตัวตายโดยจุดที่ปิดล้อมนะครับ
ห่างจากจุดที่เข้าจับกลุ่มนายหน่อยประมาณหนึ่งกิโลเมตรด้วยกันนะครับ
ประกอบกับนางสาวสิรินภาภรรยาของนายบาสนั้นมีความกดดันอย่างหนักมากนะครับ
เพราะว่ากำลังตั้งคันอยู่สามเดือนและเสียงปืนที่ดังสี่นัดนะครับ
เป็นเสียงของผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับ ส่วนผู้ที่ให้การช่วยเหลือในการหลบหนีนะครับ
ขณะนี้มีประมาณเจ็ดถึงแปดคนนะครับส่วนหนึ่ง ถูกควบคุมตัวไว้ที่จังหวัดชลบุรีแล้วนะครับ
เพื่อทำการสอบสวนปากคำ แล้วก็ออกหมายจับแล้วนะครับ
ส่วนที่เหลือนะครับต้องดูเจตนาของการช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้ระดมกำลังพนักงานสอบสวนเข้ามาดำเนินการสอบสวนในครั้งนี้อีกด้วยนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับพลตำรวจโททศวรรษนะครับ
ยืนยันว่าไม่มีการจ้างในการหลบหนีนะครับแล้วก็ไม่ใช่ขบวนการที่ใหญ่นะครับ
แต่เป็นการที่ผู้ต้องหานั้นแต่เป็นการที่ผู้ต้องหาระหว่างนายบาสแล้วก็นายหน่อยนะครับ
พูดคุยกันและติดต่อคนที่รู้จักเพื่อให้เข้ามาช่วยเหลือในการหลบหนีนะครับ
โดยนายหน่อยยอมรับว่านายหน่อยนั้นเป็นคนวางแผนเรื่องการหลบหนีทั้งหมดเลยนะครับ
ซึ่งหลังจากที่นำตัวนายหน่อยแล้วก็ผู้หญิงทั้งสองคน
มาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูทรวัฒนานครนะครับ
หลังจากสอบปากคำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีรายงานว่าจะนำตัวทั้งสามคน
แล้วก็แฟนสาวที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ก็ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพายุพราชจังหวัดสะแก้วครับ
และนี่ความเคลื่อนไหวล่าสุดครับผม

ในในแนวทางเกี่ยวกับเรื่องของการสอบสวนผู้ที่ให้การช่วยเหลือในการหลบหนี
คุณจิรายุพอจะมีข้อมูลบ้างไหมคะว่าเป็นคนกลุ่มไหน
เป็นคนจ้างมาหรือเป็นคนใกล้ชิดโดยส่วนใหญ่ของคนกลุ่มนี้
จากการที่สอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
คนที่ช่วยในการหลบหนีไม่ได้เป็นการจ้างหรืออะไรนะครับ
เป็นแค่คนที่รู้จักกันแล้วก็ได้ทำการติดต่อแล้วก็ให้มาช่วยเหลือกันครับ

ขอบคุณคุณเจรายุด้วยนะคะ
ครบทั้งสามคนคนสำหรับการหลบหนีเนี่ยนะคะ
คือพบตรสั่งแบบนี้ด้วยนะคะบอกว่าคือ เจ็ดถึงแปด คนที่ให้การช่วยเหลือในการหลบหนี
หักออกไปแล้วสองหนิงกับแนนตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ถูกสอบเครียดอยู่
คนที่เหลืออยู่มามอบตัวเถอะ
พบตรบอกแบบนี้หนักจะได้เป็นเบา